คุณจะเชื่อหรือไม่ว่าเมื่อวานนี้ไทยรัฐทีวี
คนเกาะติดสถานการณ์ถ้าสมมุติจะนับเทียบแล้วเนี่ย

วันนี้ติดปีกวันนี้ติดปีก

แต่เสื้อตัวนี้เมื่อวานคุณหนุ่มกัญชัยใส่

ก็นี่ที่รายการไง ของรายการตอนเช้า
ของพี่ปุ้ยพี่มนต์วัน แล้ว พี่ปุ้ยซื้อไว้
มันใส่แล้วนั่งบิดตูดอยู่นาน ใช่แล้วท่าเขาด้วยไง
ท่าเขาด้วย กราบอะไรของเขาอะ ใช่เขาบอกว่าเนี่ยซ้อมไหว้ก่อนแต่จริงวันนี้น่ารัก
เมื่อวานนี้ถ้าสมมุติเราดูตลอดระยะเวลาที่เด็กติดกันมาในถ้ำสิบสามชีวิตเนี่ย
เราจะมีเวลาบอกมาตลอด ค่ะ
รัฐทีวีเป็นอีกหนึ่งช่องที่ตัดรายการแล้วก็เกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
จนในที่สุดเราก็ได้เห็นข่าว
สิ่งหนึ่งที่เขาบอกคนไทยมีความสุขกันมากที่สุดนะฮะมากกว่าดูฟุตบอลโลกเพราะอะไรรู้ไหม
เราไม่เห็นความสามัคคีทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนอย่างนี้มานานมากแล้ว
ภาคส่วนจริงตั้งแต่ระดับประเทศจนกระทั่งถึงคนขายกาแฟ
ถึงคนขายก๋วยเตี๋ยวถึงน้องที่มาช่วยเก็บขยะนี่เลยนะฮะ
ก็ใช้เวลาทั้งหมดนะคะตั้งแต่เริ่มค้นหาจนกระทั่งพบน้องนะคะ
ยังไม่ได้ออกมานะฮะจนกระทั่งพบน้องคือ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง สี่สิบเอ็ด นาที ค่ะ
นะโอ้โหเป็นเวลาที่ยาวนานมาก นะคุณ ฮะ ซึ่งเด็กทุกคนปลอดภัยด้วยใช่ไหม พี่
ปลอดภัยค่ะตอนนี้ปลอดภัยอยู่นะคะก็บอกว่าอย่างที่บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยสุขภาพเนี่ยคือเป็นสีเขียว
ไม่ใช่สีแดงสีแดงนี่คือต้องหนัก
แล้วก็กำลังจะต่อสายโทรศัพท์เพื่อให้รอดให้สายรอดออกมา
แต่ตัวน้องเนี่ยยังไม่ได้ออกมาตอนนี้จะเป็นตอนไหน
ต้องขึ้นอยู่กับเราต้องฟังข่าวจากทางผู้ว่าเลย
อย่าคิดเอง ไม่ได้คิดเองล่าสุดที่เขาจะประกาศเนี่ยคือ สี่สิบแปด ชั่วโมง
เพราะว่าน้องเนี่ยจะต้องดำน้ำออกมาในทุกการดำน้ำมันก็จะมีสองท่อ
ท่อหนึ่งสำหรับเด็กทั้งสิบสามชีวิตอีกท่อหนึ่งสำหรับนักประดาน้ำ

คือต่อหนึ่งคนจะต้องมีนักประดาน้ำประกบหนึ่งหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกเด็กเนี่ยจะต้องฝึกการใช้ท่อช่วยหายใจก่อนนะฮะ
คือไม่ใช่ใส่ ไม่ใช่อมอันนั้นคือต้องฝึกนานใช่ไหมคุณมดดำ อ๋อไม่ใช่แค่
เด็กพวกนี้ไม่ได้มีความชำนาญดังนี้ออกมาเดี๋ยวเกิดตกใจอะไรต่อ
ตอนนี้ร่างกายก็กำลังปรับสภาพร่างกายอยู่นะคะ
ฝึกการหายใจด้วยขวดอากาศแล้วก็การดำใต้น้ำเนี่ย
พอเมื่อไหร่ก็จะพาเด็กออกมาโดยใช้สายอากาศหายใจ
ก็อย่างที่มดดำบอกเนี่ยนะฮะหนึ่งขวดก็มีสองสายก็อย่างนี้
ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็ยังไม่ได้หยุดการที่จะนำเด็กออกมาเนี่ย
ด้วยการยังดำเนินการสูบน้ำ และขุดบ่อบาดานต่อไป

แล้วก็เร่งสูบในถ้ำอย่างต่อเนื่องคือยิ่งน้ำลดเท่าไหร่ก็ยิ่งผ่าออกมาง่ายขึ้นเท่านั้นนะฮะ
ส่วนฝนที่ตกลงมาตอนนี้ก็จะใช้เวลา สามถึงหก ชั่วโมง
ปัญหาคือตรงนี้แหละพอฝนตกลงมาแล้วมันไหลเข้าไปในถ้ำ

แต่ว่าการตกของฝนยังไม่ถี่เท่าวันแรกๆที่ต้องยกกันออกมาหมดนะฮะก็
ก็ยังพอใช้ได้อยู่ยังไม่เป็นปัญหามาก
ส่วนปริมาณน้ำในถ้ำลดลงทางเจ้าหน้าที่กรมอุทยานและกรมทรัพยากรธรณีนั้น
ลงพื้นที่แล้วก็ตรวจอยู่ตลอดนะคะ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ทำหน้ากากพิเศษอย่างที่เราบอกไป

แล้วการเยียวยาบรรดาเด็กทั้งสิบสองทั้งสิบสองคนแล้วก็ท่าน

ออกมาแล้วเนี่ยเบื้องต้นจะต้องมาเตรียมการเรียนพิเศษ
เพราะหายไปนานมากนะฮะเป็นอาทิตย์เลย

ตอนนี้ก็เกินแน่แล้วล่ะวันนี้ก็วันที่สิบนะคะ
ก็จะกลับมาเรียนอีกก็คงจะไม่ทันเพื่อน
บรรดาผู้ปกครองก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าก็ดีใจที่ออกมา

ยังไม่ได้เจอ ยังไม่ได้เจอน้องๆเราก็เห็นจากภาพคลิปที่ที่วินาทีที่ไปเจอน้อง
ที่อยู่ในทุกข่าวข่าวต่างประเทศด้วย

ไปดูกันนะฮะนาทีแรกที่ทีมซิลสองคนไปเจอ
เขาร้องไห้เนอะ น่าจะร้องไห้เลย เครื่องตา จะมารับพวกเราไหม
จะออกไปได้หรือเปล่า คนที่พูดโต้ตอบได้คือสิ่งเสสันคือโค้ชนะ
คนนั้นโค้ชใช่ไหมคะเออเพราะกำลังดูว่าคนไหนก็ไม่รู้แต่ว่าได้ยินแต่เสียง We are coming.
Many people are coming. ยิ้มละคนนี้เมื่อกี้เหมือนคล้ายๆปัดน้ำตาแต่จริงยิ้มละ Many people come. What day?
จะมารับวันไหน เนี่ ย เขาอยู่วันอะไรแล้ว วันนี้วันจันทร์แล้ว คุณอยู่ที่นี่มาสิบวันแล้ว No, no, no. What day is it? วันนี้วัน เขาบอกไปได้มา Okay, but what
Week and Monday. You have been here แสดงว่าเด็กก็ไม่รู้วันรู้ เวลา อ๋อ ไม่รู้ คิด คิดว่า ตัวเองอยู่แค่สามวัน คือมันวันคืน
เสาร์อาทิตย์จันทร์ บอกเฮ้ยวันนี้วันจันทร์แล้ว โชคดี เนาะ Very strong. อ๋อแสดงว่าเด็กเองก็ไม่รู้

อะไรกลางคืนน่ะเนาะก็คงไม่รู้วันจริงๆว่ากี่วันแล้วในการอยู่ที่นั่นน่ะเนาะ วิฮัง
ก็ยังบรรณาภัณฑ์

เนี่ยยังลุกขึ้นยืน ได้เนี่ยแล้วพี่บอกว่าเดี๋ยวเขาจะถ่ายรูป เขา เขาจะเข้าไปหาบอกเขาจะถ่ายรูปแล้วก็ลุกขึ้นไปยืนให้เขาถ่ายรูป
มีการบอกว่าบอกเขาสิว่าเราหิว

แล้วพอจะออกไปบอกโอ้ no no no

เจอนะครับเป็นนักดำน้ำที่เชี่ยวชาญจากอังกฤษที่ทางทางเราเนี่ยเชิญมา

ทั้งหมดเป็นผู้เชี่ยวชาญการดำน้ำ
มีสมาคมนี้เลยอะแล้วเขาก็เป็น
ก็คือทั้งหมดเนี่ยทำเป็นทีม เนี่ยทั้งสามท่านเนี่ย นะมา ตั้งแต่มาการบินไทยก็ไปรับมาเลยค่ะ ทั้ง สามท่านมา
คือทำเป็นทีมโดยที่ซิลเนี่ยก็วางสายเชือกเนี่ยเข้าไป
แล้วก็นักดำน้ำที่เชี่ยวชาญเนี่ยก็จะเข้าไปคือรูที่เข้าไปเนี่ยคือคือตัวเนี่ยหลายช่วงมาก
ใช่ไหมคะที่เขาบอก เขาไปเจอ โผล่ขึ้นไปที่เนินอะไรนะเนินนมสาว คือสอง ท่านนี้ก็ เนินนมสาว
คือจริงเนี่ยเขาก็ทำงานด้วยกันกับหน่วยซิลท่านอื่นของไทยด้วยนั่นแหละ
แต่ว่าสองท่านนี้ก็จับคู่เป็นบัดดี้กัน
แล้วก็เข้าไปด้านในจนถึงด้านในแล้วก็ไปเจอน้องอะนะคะ
ซึ่งจริงต้องบอกว่าสมาคมกู้ภัยในถ้ำแห่งอังกฤษเนี่ยนะคะ
ก็ระบุด้วยว่านักดำน้ำและนักเดินถ้ำชาวอังกฤษสำรวจถ้ำมาแล้วมากมายจริง
และพวกเขาเนี่ยก็นำความรู้ที่มีประโยชน์เรื่องแผนผังของระบบในถ้ำต่างประเทศเนี่ย
เรียกว่าไปช่วยคนมาเยอะมากนะสองคนนี้ในทีมนี้ค่ะ
ส่วนสมาคมกู้ภัยในถ้ำแห่งอังกฤษก็ระบุว่าพวกเขาเนี่ยไม่เปิดเผยชื่อเจ้าหน้าที่ที่ถูกส่งไปร่วมปฏิบัติการ
เพื่อที่จะให้พวกเขาทำงานได้โดยไม่มีอะไรกวนแต่ในแต่ละครั้งที่เข้าไปช่วยเหลือ
อีกครั้งหนึ่งก็จะมี ถ้ำ นักเดินถ้ำชาวอังกฤษ สิบสาม คนที่ติดในถ้ำของประเทศเม็กซิโกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ยก็เข้าไปช่วยเหมือนกัน
ที่จริงแล้วจากกรณีนี้ทั้งหมดคนที่คนไทยพูดถึงเยอะที่สุดน่าจะมีสองบุคคล คือ
บุคคลแรกคือผู้ว่าราชการจังหวัด นะฮะ ซึ่งหลายๆคนคุณจะรู้หรือไม่ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย กำลังจะโดนย้ายอยู่แล้วด้วยซ้ำไป ถูกต้อง เลย
ความจริงแล้วผู้ว่าเนี่ยเนื่องจากเป็นผู้ว่าตรงฉินไปเหมือนแบบว่าตอนแรกไม่เซ็นอนุมัติ แบบแบบแต่
แต่โอเคอันนั้นอันนั้นในความรู้สึกที่คนคนที่เรามองเรารู้สึก แบบนี้ถูกป่ะคะ อ่าฮะ
แต่ตามที่แบบเวลาเราเราฟังข่าวจากอื่นก็บอกว่าโอเคจริงไม่เกี่ยวหรอกเขามีอย่างนี้มาแล้วมันก็ถึงรอบระยะเวลาในการต้องมีการโยกย้ายบราบราอะไรก็

ปีเดียวเองซึ่งปีเดียวซึ่งมันน้อยไปปก
ติเนี่ยมันน้อยไปที่จริงจะต้องโดนรู้ถ้าจำไม่ผิดจะต้องไปอยู่จังหวัดพะเยาแน่นอนแต่วันนี้มทหนึ่งก็ออกมาพูดแล้ว ว่าโอเคละนี่คือคนคุณภาพ ว่า
เพราะฉะนั้นก็คงไม่น่าจะมีการโยกย้ายอะไรแล้วนะฮะเพราะว่าผู้ว่าราชการจังหวัดคนนี้ เรียนจบค่อนข้างจะสูงวิศวกรรม
คือตอนแรกเราก็รู้สึกว่าแบบเอ๊ะทำไมท่านผู้ว่าแบบรู้ระบบงาน
รู้แบบเรื่องเกี่ยวกับธรณีวิทยารู้เรื่องแบบถ้ำรู้เรื่องแบบดินรู้เรื่องแบบทุกอย่างหมดเลย
จริงท่านจบมาแบบทางด้านนี้โดยตรงจริง

เป็นคนที่ศึกษาเรื่องพระยังไม่เคยได้ยินแต่ชื่อ

ครูบาบุญชุ่มเนี่ยเป็นใครวันนี้เราขอย้อนประวัติครูบาบุญชุ่มสักนิดนึง
เราได้ยินชื่อครูบาบุญชุมเนี่ยมาตั้งแต่วันเสาร์
เสาร์อาทิตย์จันทร์เนี่ยสามวันสี่วันนี้
ครูบาบุญชุ่มเนี่ยแห่งวัดพระธาตุดอนเรืองเมืองพงรัชฉานประเทศพม่าเนี่ย
ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา
ครูบาบุญชุ่มเนี่ยก็มาเรียกว่าแผ่เมตตา ค่ะ
ให้กับโค้ชแล้วก็เด็กทั้งสิบสามชีวิตเนี่ยนะฮะ
ที่วัดถ้ำหลวงคือเรื่องของเรื่องเนี่ย
นี่นะฮะเป็นรูปครูบาบุญชุ่ม ครับ อันนี้ที่งานเลยเหรอ
ผ้าคล้ายจีวอนคล้ายกับพระพม่าเป็นพระที่มีคิ้ว
เห็นไหมฮะพระไทยจะไม่มีคิ้วแต่ถ้าสมมติพระพม่า โดยเฉพาะแบบว่า
ทางฝั่งเหนือที่จริงแล้วจะมีคิ้วนี่จีวอนจะเป็นสีแดง
อันนี้คือครูบาบุญชุ่มคือเรื่องของเรื่องเนี่ยทำไมครูบาบุญชุ่มถึงเข้ามามีบทบาท

เริ่มจากเฟซบุ๊กนะฮะเริ่มจากเฟซบุ๊คของท่านท่านหนึ่ง
เป็นทั้งมีการโพสต์ไว้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน
เขาชื่อคุณเชฟ คุณเชฟเขาบอกว่าเขาอยู่ดีเนี่ยเขาฝันว่า
เจ้านางดอยนางนอนอยากให้ครูบาบุญชุ่มเนี่ยมาโปรดแล้ว
นางจะให้เจอน้องทั้งสิบสามคนขออธิษฐานให้ท่านครูบาเนี่ยแผ่เมตตาด้วยเถิน
ไม่รู้จักครูบาแต่แฝงแบบนี้นางแปลกดี
ถ้าสมมุติไม่ผิดเขาไม่ได้อยู่เมืองไทยถูกต้องใช่ไหมแองจี้
นางอยู่ที่อเมริกา รู้สึกนางอยู่ต่างประเทศไปทำร้านอาหารอยู่ต่างประเทศ
เจ้าของเฟซบุ๊กเนี่ยนะฮะเออเขาบอกฝันอย่างนี้ก็แปลกดี
ในฝันนั้นน่ะเจ้านางได้มาบอกว่ารอคอยครูบามานานกว่าสามร้อยปี
อยากมาให้ปลดปล่อยนางนะแล้วนางก็จะให้เจอไม่อย่างนั้นนางจะไม่ยอมให้เจอ
ในฝันนะฮะพระนางกริ้วมาก แล้วก็มีแฮชแท็กอีกทุกอย่างที่เขียนเนี่ยฝันนะคะ
จะเก็บความฝันไว้คนเดียวเกิดมันเป็นเส้นผมบางภูเขาล่ะ
มันจะเป็นตราบาปหรือเอาง่ายคือคือนางจะรู้สึกผิดจะเก็บงำไว้ไม่บอกกล่าวกัน
หากฝันเป็นจริงล่ะจะทำยังไงถ้าพระครูบาท่านมาโปรดผู้ตกทุกข์ได้ยาก
ช่วยแชร์ให้บ้างนะคะเพราะเชฟไม่รู้จักครูบาองค์นี้มาก่อนเห็นไหม
เพราะว่าเขาอยู่สหรัฐอเมริกามานานเหลือเกิน มานานเหลือเกิน และไม่ได้ติดตามเรื่องพระทรงศิลป์
เขาพูดเลยเขาไม่ได้ติดตามเรื่องพระทรงศิลป์นะครับขอบคุณค่ะภาพนี้เชฟอาหารจากอินเทอร์เน็ตเจ้านางบอกว่าไม่เอาของเส้นไหว้
วันเพ็ญพุธที่เขาตักบาทเที่ยงคืนไง
ที่เขามีความเชื่อว่าพระอุปคุฎเนี่ย
จะเดินเข้ามารับบาทตอนเที่ยงคืน
ภาคเหนือก็เลยจะมีการตักบาทเที่ยงคืน

คือวันพุธที่ตรงกับวันพระ
เอาง่ายเขาจะเรียกว่าพันเป็งปุ๊ด

เขาก็บอกว่าเขาฝันไปถึงตอนตี๓
ลืมบอกไปอีกอย่างนะในฝันเจ้านางชื่อ
เจ้านางน้อยปิ่นคำผมยาวถึงเข่า
กำไรเท้าขวากลมข้างเดียว
พระรูปเขาก็เคยมีความเขามีความงาม
หน้าตาเหมือนทุกระทมและโกรธกริ้ว
ดวงตาท่านแดงเหมือนเหมือนร้องไห้อย่างหนักนะ
เท้าเจ้านางเปื้อนโคนถึงน่อง
เห็นในฝันนะคะท่านเศร้ามาก
นี่ฝันจริงเลยเล่าให้ฟัง
เขาบอกกระจายภายในวันเดียวอย่างรวดเร็ว
เพราะตอนนั้นคนไทยกำลังต้องยอมรับ

คนเริ่มแชร์กันแล้วถูกต้องไหมครับ ถูกต้อง
เราเริ่มตามหาตั้งแต่วันเสาร์ตอนสองทุ่ม

วันที่ยี่สิบเก้าครูบาบุญชุ่มพระเกจิ
ชาวไทยแห่งวัดพระธาตุดอน
เรืองวรัชฉานก็เดินทางมา
รู้สึกจะข้ามแม่น้ำโขงมาเลยล่ะนั่งเรือมาเนี่ยนะฮะ
ทำพิธีเปิดถ้ำหรือก็ถอนขึดคืออะไรแองจี้ถอนขึด
คือคือเป็นอาถรรพ์ ถ้าเกิดภาษาเหนือคือคืออาถรรพ์สิ่งที่ไม่ดี
คือ คือจะทำให้แบบไม่เจริญงอกงามไม่ดีไม่งามเนี่ยคือความขึด

คือเขาบอกว่าแต่ถ้าที่ครูบาบุญชุ่มทำเนี่ย
คือไหว้วอนขอให้ผู้ที่มีอำนาจเหนือสิ่งเหล่านั้นช่วยถอดถอนแทน
เพื่อให้เกิดเป็นความเป็นสิริมงคลให้กับเจ้าตัวหรือเจ้าบ้าน
หลังเสร็จพิธีครูบาบุญชุ่มคนก็เอาเลขทะเบียนครูบาบุญชุ่มที่นั่ง
ขาไปขากลับไปตีเลขปรากฏว่าถูกนะฮะ

ในที่สุดครูบาบุญชุมก็ได้เดินทางกลับทันที
วันที่สามสิบมิถุนายนที่ผ่านมา
ครูบาบุญชุมก็ได้เดินทางมายังถ้ำหลวงอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งในวันนี้เป็นพิธีแผ่เมตตา

เจ้าหน้าที่ก็นำพระพุทธรูปเนี่ยมาตั้งไว้ที่ประรำพิธีครูบาบุญชุมก็ได้ทำพิธีไปนะครับ
โดยไม่ให้ทั้งญาติหรือคนเข้าใกล้ชิดของเด็กเข้าไปในประรำพิธีด้วย
แล้วก็มีแต่ครูบาลูกศิษย์ลูกศิษย์ที่ท่านมาด้วยกันเข้าไป
เพราะว่าต้องการให้พิธีศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็อันเชิญพุทธรูปโบราณขนาดใหญ่มาประกอบพิธี

ซึ่งครูบาบุญชุมก็จะบอกว่าทำพิธีให้แล้ว

เขาบอกครูบาบุญชุมเขาพูดเลยฮะว่า

เห็นอยู่เห็นในนิมิตขอวิญญาณที่อยู่ในถ้ำนี้เปิดประตูถ้ำ

ซึ่งปรากฏว่าเจ้าหน้าที่พบตัวเด็กและโค้ช
ในเมื่อวานนี้ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที
ตรงกับวันที่สองกรกฎาคม
ก็หลังจากนั้นปุ๊บยังไม่มีใครสามารถได้เจอครูบาบุญชุมได้อีกเลย
เพราะครูบาบุญชุ่มก็เข้าไปนั่งสมาธิปิดวาจา
ห้ามคนรบกวนนะฮะ
แล้วก็ที่กุฏิกลางน้ำที่พระธาตุดอยเวียงแก้ว

โดยท่านบอกกับลูกศิษย์ระหว่างสามวันนี้นะ

ท่านจะทำพิธีปิดวาจาไม่พูดไม่จากับใคร
เมื่อเช้าก็กรรมฐานแผ่เมตตาให้กับสิ่งลี้ลับที่อยู่ในถ้ำ
คุณรู้ไหมครูบาบุญชุมเขาบอกว่า
คนที่อยู่ตรงนั้นเขาพูดว่าเออแปลกเนอะ เขาไม่

ด้านบนเป็นเมืองอะไรบังบดเหรอ
เป็นบางหมดข้างล่างเป็นเมืองบาดาน
เขาบอกจุดตรงถ้ำนั้นน่ะนี่ตามความเชื่อเขาเชื่อว่าอย่างนั้น

เอาล่ะก็อย่างที่เล่ากันไปก็ไม่รู้จะตอบคำถามยังไง
นะครับแล้วก็หลายคนก็เชื่อว่าครูบาบุญชุมเนี่ยมาโปรดแล้ว
ถึงจะออกมาได้แต่จริงแล้ววันนี้เราต้องยอมรับอย่างหนึ่ง

แต่เราจะต้องเข้าใจถึงชาวนา
ที่ต้องยอมรับน้ำ
เขาก็บอกว่าพวกเรายินดีขอเพียงเด็กปลอดภัยนะคะ
ก็ทั้งหมดก็มีเยอะมีหลายลายเลยนะคะ
ส่วนนายสุขชัยเจรียงประเสริฐเกษตรกรจังหวัดเชียงรายก็บอกว่า
จากการจากการสำรวจพื้นที่แล้วเนี่ยก็โดนไปหลายเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน แปดเปอร์เซ็นต์ นะ อืม
แล้วข้าวก็กำลังเพิ่งจะปลูกกันนั่นแหละ

ก็ตอนนี้มันยังเพิ่มอยู่เรื่อยเพราะเขาก็ยังสูบน้ำอยู่นะฮะ
ที่ก็มีที่ ตำบลศรีเมืองชุมโป่งผาตำบลบ้านได้
มีพื้นที่ที่รับทั้งปริมาณน้ำฝนสะสมแล้วก็น้ำที่ระบายออกจากถ้ำหลวงเนี่ยนะคะ
เกษตรกรทั้งหมดที่ได้รับผลกระทบก็ยินดีให้เป็นพื้นที่รับน้ำ
ขอเพียงให้สามารถช่วยเหลือน้องและทีมหมูป่าคาเดมี่ทั้งชีวิตได้โดยเร็วก็

สำหรับการช่วยเหลือเนี่ยเขาก็จะใช้อย่างนี้ค่ะ
จะสำรวจความเสียหายอีกครั้งซึ่งต้นข้าวสามารถจะทนน้ำท่วมสูงท่วมสูงได้
ก็ได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า วัน

นายนรงศักดิ์ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย

และเกษตรกรจะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาไร่นะฮะไร่ละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม บาท
รวมไม่เกินรายละ สามสิบ ไร่ตามระเบียบกระทรวงการคลัง
คือเขาให้ทุกลายตอนนี้ก็คนที่โดนเนี่ย
บางรายก็แจ้งแล้วแต่อาจจะมีเพิ่มขึ้น

วันนี้ที่ผ่านมายังคงสูบน้ำนะคะทั้งท่อพญานาค

มีต้นน้ำมาจากอุทยานแห่งนี้แหละค่ะที่ ถ้ำหลวงดอยนางนอนเนี่ยก็ระบายไปยังพื้นที่ลุ่มอย่างต่อเนื่องเพื่อเร่งช่วยชีวิตเด็กเนี่ยนะคะก็อย่างที่บอกนะถ้าน้ำมันลดลงไปเรื่อยๆก็จะได้ช่วยออกมาได้เร็ว ขึ้น ใช่ ครับ ค่ะ ช่วยน้องๆ เนาะ แต่จริงๆต้องบอกว่าฮีโร่
ในชีวิตจริงที่เราเห็นตลอดระยะเวลา
แบบเก้าวันสิบวันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
บุคคลที่ถูกพูดถึงมากในโลกโซเชียลเลย

ก็ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย

เจ้าหน้าที่ทหารบกทหารเรือทหารอากาศ
ตำรวจหน่วยทำลายใต้น้ำจู่โจม

ที่เข้าไปแบบว่าลุยหน้าด่านเข้าไปช่วยน้อง
ราชการกระทรวงมหาดไทยข้าราชการท้องถิ่น
หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงนะคะ
รวมไปถึงหมอพยาบาล

อาสาสมัครกู้ภัยทั้งคนไทยทั้งคนต่างชาติ
ประดาน้ำทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ
นายกสมาคมบาดานแห่งประเทศไทยนักดำ
นักประดาน้ำทีมนารินทร
ทีมงานเจ้าของท่อสูบน้ำขนาดใหญ่

ก็นี่แหละแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีชาวบ้าน

ที่สุด ภาคเอกชนก็มีนะคะ รัฐวิสาหกิจก็เข้ามาช่วยเหลือ เข้ามาที่เข้ามาช่วย
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่ทำให้การไฟฟ้า

ในเรื่องของการรวบรวมคนหน้าตาดี

บางคนพี่อยากจะเอามาสมัครเป็นดาราเลยล่ะ

โอ้ตายฉันตามไอจีเขาแล้วว่ะ

แรกเป็นนุ่มตำรวจท่องเที่ยวคือ

คนนี้ก็เป็นผู้ที่ช่วยเป็นล่ามภาษาจีน

ให้หลายคนนะคะต่างใช้ว่า
มาแบบเรียกว่าตัวจริงเสียงจริงเป็นเช่นไร

เขาบอกว่าสาวพูดเหมือนกันเลยว่าตา
หลังจากกู้ภัยเสร็จแล้วช่วยมากู้ใจต่อ

คนนี้ชื่อว่าคุณกริตภาคจันพิรมหรือว่าคุณฟ้อง
เป็นอาสาสมัครจากกู้ภัยสว่างจากจังหวัดเชียงใหม่

มียอดแชร์เกือบสี่หมื่นแล้วนะคะ
เขาลงปุ๊บยอดแชร์มากันเต็มเลยนะคะคนนี้นะ
ฟรองเหรอฟรองเหรอ ฟรองฟรอง
ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะสำหรับคนที่อยาก add อะไรคะ
เฟซบุ๊คของคุณฟรองก์นะคะ ตอนนี้ไม่สามารถจะ add ได้เพราะตอนนี้ทางคุณแฟนได้ยึด account ไปแล้ว ทำไมคะจริงปะเนี่ย

ถ้าเกิดใครอยาก add อะไรก็ต้องผ่านแฟน บล็อกบล็อกบล็อกไปเลยบล็อกเลย ล็อกล็อก
แล้วคนแรกที่พูดภาษาจีนได้น่าเอามาทำพระเอกเนาะ

สมเจ็ดแล้วก็เจ็ด

ซบุ๊คของเขาภาษาอังกฤษ ไม่รู้ไม่รู้คนแรกคนแรก คนแรกคนแรกคนแรก ประเทศจีน
สมเจต ล่ามจีนล่ามจีนสมเจต

ไปต่อไปนี่แล้วก็เจ็ดใช่คนต่อไปนอกจากหนุ่มแล้ว
ผู้หญิงบ้างได้ไหมพี่พักผู้หญิงแป๊บนึง

ไม่ได้ทำโครงการหานางเอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไร
คนอื่นอาจจะมีคนนี้นี่เป็นสาวสวยจิตอาสารายหนึ่งด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่อาสาดูแลในส่วนของโรงครัวพระ

เจ้าตัวเคยเข้าร่วมประกวดในเวทีสาวงาม

มาถึงรอบสิบสองคนสุดท้ายด้วยนะคะ

โอเคมา ใช่ วันไอสวยมาก
เธอต้องดำน้ำไปช่วยเด็กก่อนเธอถึงจะมีคะแนน
คนนี้เอาใจแองจี้นิดหนึ่งเป็นทีมงานต่างประเทศนะคะ
กู้ภัยจากออสเตรเลียรายหนึ่งค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นหน่วยชำนาญการกู้ภัยของตำรวจส่วนกลางออสเตรเลีย
ชาวเน็ตก็หยุดเลื่อนหน้าฝี
เพราะว่าหล่อระดับสิบทีเดียวนะคะคนนี้ คนนี้ไม่ได้บอกชื่อ ดูสิคะ
มาเป็นยี่สิบนาทีเรื่องการกู้ภัยกระเทยช่างแต่งหน้าไม่สนใจค่ะ
พอพูดถึงเรื่องผู้ชายยืนกันหมดเลยคุณแม่ เออคนนี้คนนี้คนนี้ไม่รู้ชื่อ
คนต่อไปคนนี้เราก็เห็นเยอะมากในการแชร์นะคะ
เป็นนักข่าวที่เข้ามาช่วยเหลือแล้วก็นำเสนอข่าวเรื่องราวของถ้ำหลวงเนี่ยนะคะ
เรียกว่าพอไปส่องเอาไว้ปรากฏว่า
มีแควนแล้วลงรูปแควนหวานชื่น

แล้วจะติดต่อนางงาม สูง คุณอ้อย นะ

เดี๋ยวหลังจากนี้เราต้องมี วิธีการหมดแล้วพี่ ตามนางได้ที่ไหน

ดูไม่มีหมดแล้วนะในนี้ในริสหมดแล้วอะ

เอามาเป็นพระเอกจริงไม่ได้เอามาทำผัว
ไปกับอาจารย์ลักษณ์กันให้อาจารย์ลักษณ์พาไปถ้ำ
เดี๋ยวให้ไอ้จี้จัดการไอ้จี้เธอตักเอามาสิเอามาเป็นพระเอกเร็ว เขาค้นหาพระเอกกันอยู่เร็ว เจ็ตน่ะเจ็ตน่ะเครื่องบินเจ็ตน่ะ คุณแม่ในแฟนเพจเขาบอกคุณมดดำใจเย็นๆค่ะช่วยเหลือเด็กๆก่อน เขาบอกว่าคุณมดดำดู เออช่วยเหลือเด็กๆก่อน ไม่เดี๋ยววันที่เก้า
เขาจะค้นหาพระเอกกันแล้วเอามาก่อนเธอ ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่วันที่เก้าเนี่ยเราต้องมีการช่วยน้องๆต้องทำนู่นทำนี่อีกนะเห็นไหม มันเดี๋ยวตามเดี๋ยวลอง add เฟซบุ๊กก่อน
จากคุณมดดำนะ คุณมดดำโมเดลลิ่งนะ เอามดดำ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันนะคะว่าเราจะนำเด็กทั้ง สิบสาม คนนั้นออกมาจากถ้ำได้อย่างไร
ต้องแล้วว่าวิธีการรักษาพยาบาลหลังจากนี้ต่อไปจะทำอย่างไรบ้างค่ะสักครู่เดียว